ผมย้ำตรงนี้วันที่ห้าสิงหาคมนี้เขาจะจับรางวัลใหญ่
ล้านล้านทองล้านนะครับรอลุ้นกัน
ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
ผ่านมาเกินครึ่งทางแล้วกับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
นับถอยหลังอีกห้าวันกับการแจกมอไซค์ร้อยคัน
และทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท
ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสพลิกชีวิต รีบส่งฝามาลุ้นโชค ห้า สิงหาคมนี้ล้านสุดท้าย
รีบหน่อยพี่น้อง โอกาสพลิกชีวิตรอคุณอยู่

ดูไปมันผิดหรือมันถูกน้องใบตอง
ถูกถูกสิดูไหนอะ

ชิสา ฝั่งฝั่งนี้ก็มีเขียนบีบส่งแต่อันเนี้ย เขียนแบบส่งไม่
ไม่ได้นะแบบนี้ผิดนะ นอกจากฝาคาราบาวแด

กินหมดแล้วแทะกินหมดแล้วคนไม่ใช่ปลวก

คนเยอะขนาดนี้ไม่มาช่วยกันบ้างไงอะ
เฮ้ยนี่ผมช่วยนะเนี่ย

เร็วๆเลือกเลยช่วยกันแยกเลยเนี่ยเขียงบี

ดูไม่ไหวแล้วว่ามันถูกไม่ถูกอะ
แต่ไปดูกติกากันก่อนไหมว่าทำไง

ใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้
กับกิจกรรม บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์
เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุล
เบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน

ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

จากจังหวัดนครราชศรีมา
เย้โอ้ดีใจกับคุณผู้โชคดีด้วย

รอรับมอเตอร์ไซค์ได้เลยเพราะว่า

ส่วนใครที่รอลุ้นล้านอยู่นะครับ
ก็ลองคิดนอนฝันดูแล้วกันว่า
ถ้าหากว่าได้ทองคำมูลค่า

ต่อยอดสร้างอาชีพอย่างไร

ครั้งต่อไปใกล้เข้ามาแล้วนะคะจะจับแจกวันที่ห้าสิงหาคมนี้แล้ว
ค่ะอย่าลืมนะติดตามในรายการตลอดข่าวเวลาเก้าโมงครึ่งค่ะ